เอาละครับข่าวนี้ร้านทองต้องดูหน่อยเพราะว่าจริงวิธีนี้ไม่ใช่วิธีใหม่
แต่หลังจากใช้วิธีใหม่ไปแล้ววิธีเก่าก็วนกลับมาใช้

คุณผู้ชมดูผู้ชายคนนี้นะ

ใส่วิกชุดดำนั่งรออยู่รออะไรอะ
คือเข้ามาติดต่อซื้อทอง
ร้อยบาทบอกจะเอาไปแจกญาติญาตินะครับปรากฏว่ามาถึงร้านทองศรีรุ่งเรืองนี้นะฮะ
แล้วก็ที่นั่งรอก็คือให้ผู้หญิงอยู่แก๊งเดียวกัน เอาเช็คไปเข้าธนาคาร นะครับ อ๋อ ค่ะ
พอเช็คเข้าเสร็จปั๊บนะฮะก็โทรศัพท์จะเข้าโทรศัพท์เข้ามาเสร็จก็เดินไปบอกเจ้าของร้าน
เงินเข้าแล้วนะสองล้านเก้าแสนบาทโอ้โหนะฮะ
นาทีต่อมาเจ้าของร้านโทรไปตรวจสอบที่ธนาคารพบว่าเป็นการเอาเข้าบัญชีด้วยเคลียริ่งเช็คครับ
ไม่สามารถเบิกเงินออกมาได้ไอ้ตัวเลขน่ะเข้าแล้วแต่เงินยังไม่เข้า อ่า
รู้ตัวอีกทีนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนผู้ชายคนนี้นะได้ทองไปแล้วนะ
หันมาไหว้งามเลยขอบคุณนะครับผมไปก่อนนะครับ
ไม่เหมือนการชิงทองที่ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวสุนแต่นี่เอาทองออกไปได้อย่างเนียน
พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
เรียกชุดสืบสวนประชุมด่วนเลยนะฮะนี่ออกไปแล้วออกไปแบบชิวเลย

ใช่ฮะตำรวจบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกแห่งอย่างละเอียด
ล่าสุดบอกรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ
สิบ ปีนี่แหละฮะคนร้ายทำทีเหมือนมาซื้อทองปกติทั่วไป
เลือกทองรูปภัณฑ์เป็นสร้อยคอทองคำเส้นละห้าบาทสิบบาท
รวมแล้วร้อยบาทมูลค่าเท่าไหร่สองล้านเก้าแสนบาทครับ
คือเห็นหน้าคนร้ายไหมไม่เห็นอะ
เพราะว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยเอ้าแล้วทำไมไม่ให้เขาเอาหน้ากากอนามัยออก

กับไอ้คนที่นั่งไกลอยู่ เมื่อกี้แล้วดูผมสินะ ฮะมันไม่ใช่ผมจริงหรอกเนี่ย คนนี้ คนนี้ อืม

เหตุเกิดที่บุรีรำครับเจ้าของร้านทองที่นางรองฮะ
บอกว่าถูกกลุ่มนี้หลอกเหมือนกันผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ปีได้คราวนี้มาซื้อทั้งทองแท่งทองรูปภัณฑ์
น้ำหนักรวมสักสองร้อยบาทได้เป็นเงินโอ้โห ห้าล้านแปดแสนบาทนะครับ
คืออ้างบอกโอ๊ยเท่าแก่ให้มาซื้อจะไปแจกลูกน้อง
เหมือนกันเลยนะ อ่าเนี่ยฮะคือทางร้านเนี่ยนะครับ
ทางนี้เนี่ยเอกใจทางนี้เนี่ยเอกใจขอชื่อเจ้าของร้านมุกเดิม
เดี๋ยวจะโอนเงินเข้าบัญชีนะผ่านไปสิบนาทีมีข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์
บอกว่ามีเงินเข้าห้าล้านแปดแสนบาทเจ้าของร้านทองไม่แน่ใจ
บอกลูกน้องไปปรับอัพบุ๊กดิปรับสมุดดิไปอัพบุ๊กซิ
ปรากฏว่านะฮะโทรศัพท์ไปถามพนักงานธนาคารด้วย
ควบคู่กันไปนะครับพบว่าเป็นการเขียนเช็คเข้าบัญชี
ซึ่งต้องใช้เวลาในการเคลียร์ริ่งนะครับ ซึ่งร้านก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นไม่เอาแล้วเอาเงินสดมาดีกว่า
พอพูดเงินสดเท่านั้นแหละมันออกจากร้านไปเลยครับ
สิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าพอยอดเบสเสร็จมา
ถูกต้องค่ะก็ให้เด็กออกไป
ให้เด็กไปรอที่แบงค์เพื่อปรับสมุด พอปรับสมุดเสร็จยอดเงินมา
ก็เลยโทรหาพนักงานพนักงานเลยถามว่าพี่ขอรบกวนเช็คนิดนึง
ว่ายอดเงินเนี่ยพี่ใช้ได้เลยไหม
บอกว่ามันเป็น clearing check พี่จะพี่จะถอนตังค์ได้ก็ต่อเมื่อหลังบ่ายสองโมง
อะงี้พี่รู้แหละคือผมจะมีช่องว่างว่าระหว่างนั้นสามารถดึงกลับอะไรได้หมด
ถูกต้องค่ะเราก็เลยอะเอาไงดีเราก็เดิน ตอนนั้นไม่ได้คุยตรงนี้
เรารู้แล้วเราไปคุยหลังร้านโทรหาแบงค์ใช่เรารู้แล้วแหละว่าสิบแปดมงกุฎแล้ว
เขาก็มาเร่งเด็กพนักงานตรงนี้แหละว่าเอาของมาเลยได้ไหม
ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องห่ออะไรหรอกทางเท่าแก่เขาโทรมาตลอด
เราบอกโอเคค่ะกำลังแพ็คให้อยู่เราก็ประวิงเวลา ประวิงเวลาเพื่อรู้ว่า ครับ
เอาของมาเลย เด็กก็เลยพูดว่า
เพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าถ้าเงินไม่มา
ไม่ไม่มาถึงร้านอะเราจะไม่ได้ให้ของออกไป ครับ
ไม่มาวางตรงนี้พี่ไม่ได้ให้ของออกไปหรอก ใช่ค่ะเขาก็เลย ลุกลี้ลุกลนแล้ว แล้วก็ทำ
โทรศัพท์ เดินเดินเดินคุยแล้วก็เดินทั้งเดินทั้งวิ่ง มีมีมี ทั้งเดิน ทั้งเดินทั้งวิ่งแล้วก็นู่นเลยหาโค้งไปทางนู้น

เสร็จปั๊บโทรศัพท์ไปบอกญาติที่อยู่ร้านทองที่สุรินทร์

คนนี้ไปก่อเหตุที่สุรินทร์อีก
ก็เลยทางร้านนั้นก็เลยบอกปฏิเสธการขายไปแล้ว
โอ้โหมันทำกันเป็นขบวนการและตระเวนกันทำเลยนะครับ

ลงพื้นที่ที่นางรองนะฮะ ก็เข้าตรวจสอบนะครับ ค่ะ
เพราะว่าคนร้ายมีไม่น้อยกว่าสองคนนะฮะ
แล้วก็วางแผนกันมาเป็นอย่างดีเป็นกลุ่มขบวนการเลยแหละ
นอกจากจะก่อเหตุที่บุรีรำแล้วนะฮะที่สุรินทร์ไม่สำเร็จที่ผมนำเรียนไป
ก่อนหน้านี้สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปทำที่หนองคายโอ้โห
ย่ามใจจริงนะ ได้ทองแท่งไป
กว่าหนึ่งร้อยบาทมูลค่าเกือบสามล้านบาทฮะ ค่ะ
ขณะนี้ตำรวจกองปราบนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับรู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะจับให้ดู
ตำรวจว่างั้นฮะ ปล้นทองกี่ครั้งกี่ครั้ง
ไม่ว่าจะวิธีไหนไม่เคยมีใครรอดตำรวจจริงนะ
ลองดูว่านี้ได้ไหมครับ